ยังอยู่ที่เรื่องราวของทีมฟุตบอลทีมชาติกัมพูชานะครับ
ที่เขาเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับ
ก็หลังจากนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับว่า
จะมีอนาคตหรือว่าจะไปทำอะไรต่อไปนะครับเพราะว่า
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์นะครับ
ความเคร่งขึมสไตล์การแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์
ในฐานะกุญสือทีมชาติกัมพูชา
ท่ามกลางแฟนบอลที่เข้ามาหนุนหลังทีมกันเต็มความจุสนามโอลิมปิกสเตเดียม
เยือนสวรรณริสแฟนบอลทีมชาติกัมพูชา

วิ่งสู้ฟัดตลอด เก้าสิบ นาทีในแบบฉบับฟุตบอลญี่ปุ่น
พวกเขาต้องเลือกใครจะเป็นตัวตัวต่อ

ความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แต่อาจขาดความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้าย
นี่คือโจทย์สำคัญของสมาคมกีฬาฟุตบอลกัมพูชาที่ต้องรีบแก้ไข
หากอยากก้าวขึ้นมาเป็นทีมชั้นนำระดับอาเซียน

ทันทัศน์ วินิตมานนท์ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา